ตามความคืบหน้าคดีน้องเขยปืนดุนะฮะ
ยิงพี่เมียจนเสียชีวิตหลังจากที่ตัวเขาเอง
พยายามที่จะตามง้อคืนดีภรรยานะครับ

ไปพูดคุยกับภรรยาของผู้ชายคนนี้

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นกลางดึกนะครับ
เมื่อวานนี้นายจักริตหรือว่านายเอ๊แย้มเสม
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าของร้านคาแคร์
มาตามง้อภรรยาที่บ้านพักในซอยอนามัยงามเจริญสิบ
ระหว่างนั้นนะครับพี่ภรรยาอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ย

ก็เลยออกมารับหน้าออกมาเถียงแทน
จนถูกน้องเขยปืนดุนี้ยิงเสียชีวิตนะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุยังใช้ปืนกราดยิงใส่กลุ่มญาติญาติ
ทำให้ลูกสาวของผู้ตายอายุสิบเก้าปี
ถูกลุกหลงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุยังคงหลบหนีในพื้นที่
เนื่องจากมีเงินติดตัวไปไม่มากนะครับ
ผู้สิทธิ์ของเราได้เดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
ภายในซอยอนามัยงามเจริญย่านพระรามสอง
ก็ไปพบกับนางสาวมันตาภูแข็ง

แล้วก็ที่สำคัญรอดตายมาได้อย่างวุดหวิดเลยนะฮะ
เพราะว่าพี่สาวของเธอรับเคราะห์แทนนะครับ

มาหาเรื่องพร้อมกับต่อว่าตัวเธอเอง

ผ่านการแชทไลน์ต่างทั้ง

จากนั้นนะครับผู้ก่อเหตุก็ส่งเสียงหาเรื่อง
ตัวเธอเองก็เงียบพยายามทำไม่สนใจ
ก่อนที่จะไปหาเรื่องกับพี่สาวคือผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปหาเรื่องกับเรียกว่าพี่เมียนะฮะ
พร้อมกับเซาซีถามพี่เมียนะครับ

ไม่ตอบแล้วผู้ก่อเหตุก็ยังถามอยู่นั่นแหละฮะ
พี่เมียทนไม่ไหวมีปากเสียงกันทะเลาะกัน
ขึ้นมึงขึ้นกูทะเลาะกันหนักนะครับ
ทำให้ผู้ก่อเหตุชักปืนลูกโม่ที่เตรียมมา
ยิงใส่พี่เมียสองนัดถูกที่คิ้วขวาหนึ่งนัด
ที่ลำตัวหนึ่งนัดทำให้เสียชีวิตคาที่นะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ได้กราดปืนยิงไปยังคนอื่น
ซึ่งเป็นญาติที่อยู่ในบ้านนะครับก็ไปโดนลูกสาวของพี่สาวอีกสองนัด
โชคดีที่กระสุนถูกโทรศัพท์ทำให้ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นนะฮะ
ไม่ถึงกับเสียชีวิตก่อนที่จะนำปืนมาจ่อยิงที่หน้าผากเธออีกสองนัดนะครับ
กะว่าจะยิงเมียให้ตายแต่โชคดีที่ปืนขัดลำกล้องไม่สามารถใช้การได้
ให้ตัวเธอเองรอดตายแบบบุดหวิดนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
แล้วสตาร์ทรถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ

พฤติกรรมของสามีเหมือนตั้งใจ

ก็อยากถามสามีว่าทำแบบนี้ทำไม

ดูแลทำกับข้าวให้กินด้วยซ้ำ
แต่ทำไมต้องมาทำถึงแบบนี้นะฮะ

เพราะตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวสามีผู้ก่อเหตุได้
กลัวว่าสามีจะย้อนมาทำร้ายคนในครอบครัวอีกนะครับ
อยู่กันครอบครัวใหญ่อยู่กันเป็นครอบครัว
ลูกมึงลูกกูนี่ไม่เคยมี

กินทุกอย่างเขาทะเลาะกันอยู่กับหนูเนี่ย
พี่สาวหนูถามโบ๊ะบ้านเขาจะเรียกเอ๊เรียกโบ๊ะเรียกอ้วน
โบ๊ะโบ๊หิวข้าวไหมโบ๊จะกินอะไร
บอกกินแกงเขียวหวานไหมมันก็ไปทำให้
ที่ทะเลาะกันก็คือที่มันห้ามมันห้ามมันบอกว่า
ทำไมทำไมมึงไม่เอาเวลาไปทำมา หนี้ท่วมหัวเงินจะใช้ก็ไม่มี
ทำไมไม่เอาเวลาตรงนี้ แล้วทำไมต้องมานั่งทะเลาะกับเมีย
ต้องมานั่งมีเรื่องทะเลาะกันอยู่อย่างนี้
มันก็เดินให้หลังไปแป๊บเดียวแล้วก็ได้ยินเสียงปืนปั้งปั้ง
แล้วก็แล้วมันก็เดินมายิงปั้งปั้งแล้วก็หันมาหาพี่สองนัด
หาพี่ก็ดังนะ แต่ว่ามันแตกออกตรงตรงปืนเขาอะ อ่า
คือมันไม่มีลูกออกมา ยิงจะยิงเราด้วย ลูกก็ยืนอยู่ดิข้างเขาเนี่ย
ไอ้ตัวเล็กเนี่ย จะเอาให้ตายทั้งครอบครัว
ขณะที่พ่อของนางสาวมันตานะครับแล้วก็เป็นพ่อของผู้เสียชีวิต
ก็คือพี่สาวของคุณมันตาก็บอกว่าปกติแล้ว
ลูกสาวกับลูกเขยทะเลาะกันบ่อยครั้งเหลือเกิน
ทนไม่ไหวต้องหนีกลับมาอยู่บ้านหลังนี้
อยู่กับครอบครัวส่วนตัวคุณพ่อเองเนี่ย
บอกว่าไม่มีทางจะให้อภัยกับทางลูกเขยได้
เพราะหากติดคุกแล้วออกมาถ้าตัวพ่อเองยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
จะไม่ยอมให้กลับมาคืนดีกับลูกสาวแน่นอนนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ทางครอบครัวหวาดกลัวมาก
คือไม่มีใครกล้านอนที่บ้านหลังนี้อีกแล้ว
ไปกว่านั้นหลังก่อเหตุเสร็จเนี่ย
ตัวลูกเขยตัวคนร้ายยังไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กอีกว่า
หลบกูดีนะคืนนี้พวกมึงนะฮะทำให้ตอนนี้

ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังแม่ของผู้ต้องหา
แม่ของนายเอ๊เนี่ยแม่บอกว่าไม่คาดคิดเหมือนกันว่า
ลูกชายจะฆ่าคนได้นะครับลูกเคยเล่าให้ฟังว่า
คนตายเนี่ย เป็นภรรยาอีกคนหนึ่งที่เขารักมาก
ไม่ต่างจากภรรยาตัวจริง ถึงขนาดซื้อบ้าน ซื้อรถให้
และอยากจะฝากไปถึงลูกชายด้วยนะครับว่า
ให้เข้ามามอบตัวกับตำรวจเถอะเพราะเป็นห่วงมาก
กลัวว่าจะถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมนะครับ
ตอนนี้สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นครอบครัวนะ
ที่กลัว ว่าจะกลับมาก่อเหตุนะ คะ ใช่ครับอืม ครับ